นี่ครอบครัวนี้เขาก็ต้องการการช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ
ครอบครัวนี้เขาถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
คือเขาอยู่กันสี่คนมีสามีภรรยาหลานชายแล้วก็แม่ยาย
ที่บอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าน้องภรรยาติดโควิด
ทีนี้พอเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้าน
ปรากฏว่าเจ้าของหอค่ะที่อยู่ข้างนะนะใช้คนงานให้เอาไม้
มาตีปิดประตูด้านหลังบ้านทีนี้ทำยังไงอะ
ญาติจะเอาข้าวเอาน้ำมาส่งก็ไม่ได้
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นเพราะว่าในบ้าน
แม่ยายก็ป่วยติดเตียงด้วยเดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ครับตอนนี้คุณแม่
มีอาการเจ็บปวดข้างใน

ไอและมีเสมหะอยู่นอ ตอนนี้ปวดมากทุกวันตอนเช้า ต้องการรถพยาบาลต้องการเตียง ขอความอนุเคราะห์ ขอความอนุเคราะห์ทุกช่องทางเลยนะครับ
เบื้องต้นผมได้โทรแจ้ง หนึ่งสามสามศูนย์ และก็ส่งข้อมูลทางไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว และโทรแจ้งศูนย์เฉพาะกิจ ของจังหวัดนนท์เรียบร้อยแล้ว ขอความอนุเคราะห์ ครับตอนนี้คุณแม่
อันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่คนใน บ้าน นี้นะฮะเขามีการถ่ายไว้บอกว่าแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่มีเตียง ใช่ ค่ะ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งรถมารับหน่อยไปรักษาอย่างถูกต้อง

หลังจากนั้นก็มีรถพยาบาลมารับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ค่ะในกล้องแล้วก็ภรรยาอยู่
ภรรยาอายุหกสิบสี่ปีแม่ยายที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้อายุแปดสิบเก้า

แล้วอย่างที่บอกคือน้องของภรรยาติดโควิด
ทีนี้ตอนแรกที่บ้านนี้ทั้งหมดก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง

ทีนี้คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กล้องที่เขาได้รับความเดือดร้อนเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตอบบ้านคนอื่น คุณไม่ใช่เจ้าที่ฝ่ายปกครอง คุณไม่ใช่เจ้าที่สาธารณสุข ที่ออกออกหนังสือให้สั่งปิดแคมป์ปิดบ้านคนงาน
แล้วให้ประชาชนมาปิดคุณก็ทำไม่ได้ ต้องเป็นเจ้าที่ของรัฐเท่านั้น พี่เลยแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่โรงพักสภเมืองนนทบุรีทางโทรศัพท์ เขาก็รับ
ที่เขาอยู่ติดกันให้คนงานเอาไม้

ทำให้ญาติญาติเนี่ยจะเอาอาหารมาส่งครอบครัวนี้ไม่ได้
แล้วตอนนั้นครอบครัวนี้เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่
เพราะว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อมันก็เลยได้รับผลกระทบ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางอสมประจำตำบลตลาดขวัญ

เขาก็บอกนะบอกว่าบ้านนี้ตอนแรกผลยังไม่ได้ออกมา
ถือว่าสมาชิกในบ้านเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มาสวอปถึงที่บ้านเลย
ผลครั้งแรกตอนแรกที่ออกมาเนี่ยยังเป็นลบ
แล้วกรณีที่เจ้าของหอพักที่อยู่ข้างให้คนงานเอาไม้มาตีปิด

เขาบอกว่าคนที่อยู่ในบ้านตอนที่ยังไม่พบว่าใครติดเชื้อเนี่ย

ครับ ทีนี้เขาก็เลยไม่สะดวกใจว่าถ้าเกิดว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ย
เขากลัวว่าเชื้อจะแพร่มาติดลูกบ้านที่เช่าอยู่ในหอพัก
ทีนี้ก็เลยต้องตอกหมาย
คือหลังบ้านของบ้านคนที่ถูกกักตัว

บ้านเช่านี่คืออีกฝั่งหนึ่งใกล้กันนะครับ
และทางเดินตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางเดินสาธารณะนะครับ
แต่ทีนี้ตัวเจ้าของบ้านเช่าที่อยู่ฝั่งซ้ายของจอเนี่ยนะ
สั่งให้คนงานมาปิดประตูบ้านของนายกล้องซึ่งเป็นประตูหลัง

บอกว่ากลัวกลัวคนที่บ้านเช่ามีตั้งยี่สิบกว่าคนเนี่ย

แต่นายกล้องออกมาบอกว่าพวกเขาก็กักตัวอยู่ในบ้าน

เปิดประตูหลังมันแค่เปิดออกมา
เพื่อจะเอาข้าวเอาของที่ญาติเอามาแขวนไว้ให้เท่านั้นเอง

ถ้าเขาคิดจะออกจากบ้านกันออกประตูด้านหน้าก็ได้
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านเช่ามาตอกไม้ปิดประตูขังเขาไว้แบบนี้

ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใช่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว นี่มันบ้าน ผม
แต่คือล่าสุดเนี่ยแกะไม้ออกแล้วนะ
เจ้าของหอพักก็ให้คนงานแกะไม้ตรงนี้ออกไปแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการมารับตัวในกล้อง
หลานชายแยกไปกักตัวที่สถานที่ที่ทางการเขาเตรียม
ทีนี้ในบ้านจะมีภรรยามีแม่ยาย
คือเหมือนกับว่าสมาชิกในบ้านก็น้อยลง
เป็นการลดความแออัดในบ้านด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมทางอสมตำบลตลาดขวัญเนี่ยนะคะ

ก็เลยไปคุยไปทำความเข้าใจกับทางเจ้าของห้องเช่า
เสร็จแล้วมีการประสานหน่วยงานสาธารณสุข

แล้วผลการตรวจมันออกมาแล้ว

แม่ยายอายุแปดสิบเก้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ผลออกมาเป็นบวกก็คือติดเชื้อ
ภรรยาแล้วก็หลานผลก็เป็นบวกเหมือนกัน
รวมถึงผู้สื่อข่าวของเราโทรไปหาในกล้องในกล้องก็บอกว่าพอรู้ผลแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการประสานติดต่อมาบอกว่ากำลังส่งรถมารับเมียกับแม่ยายเนี่ยไปรักษาที่สถาบันโรคทรวงอก
ส่วนหลานกับน้องภรรยาเนี่ยคือสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีก็ส่งรถ
มารับไปที่โรงพยาบาลสนามโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย
ส่วนตัวคุณก้องเองขอกักตัวอยู่ที่บ้าน

ที่ทางศูนย์ควบคุมโรคจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจัดหาให้
เรื่องนี้ก็สรุปว่าได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่ติดเชื้อก็มีเจ้าหน้าที่มารับไปแล้วนะคะ

เพราะตอนเขากักตัวตอนแรกแล้วมีคนมาตอกประตูปิด

เขาก็บอกว่าโอ้โหเป็นการคุกคามหรือเปล่า